ปกติได้ยินแต่น้ำลดต่อผุดไม่ใช่ค่ะ
น้ำลดตลิ่งพังนะคะกลายเป็นสถานการณ์ไปซ้ำเติม
พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี
คือก่อนหน้านี้เขาโดนน้ำท่วมหลายคนก็เดือดร้อนนะคะ
คราวนี้พอน้ำลดค่ะคุณผู้ชม
แรงดันน้ำที่มันเคยดันตลิ่งเอาไว้เนี่ยมันไม่มีแล้ว
มันก็เลยทำให้ตลิ่งค่อยซุดลงไปแบบนี้ค่ะ
เนี่ยคุณดูนะ เออแต่ว่าเคราะห์ดีมากตรงนั้นไม่มีชาวบ้านไปยืนอยู่ ไหลไปเลยนะ
แล้วลักษณะการซุดมันค่อยซุด
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ชาวบ้านสามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
ภาพนี้คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านครูสว่างตำบลหนองกินเพล
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
จุดนี้ค่ะคุณผู้ชมบ้านของชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายสองหลังคาเรือนนะคะ
คือนายสมบูรณ์ใจสุขชาวบ้านครูสว่างเล่าบอกว่าช่วงตีสองของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
กำลังจะลงเรือไปสังเกตเห็นรอยแยกเนี่ยเป็นแนวยาวเลยนะคะบริเวณริมตลิ่ง
พอตกบ่ายค่ะดินก็เริ่มไหลลงไปไหลลงไปในแม่น้ำเรื่อย
จนกระทั่งช่วงเย็นดินริมตลิ่งก็ซุดค่ะซุดลงตลอดแนวเลยนะคะ
คาดว่าจะเกิดจากระดับน้ำในแม่น้ำมูล มันลดลงอย่างรวดเร็ว
ไม่ใช่เฉพาะจุดนี้นะคะฝั่งอำเภอเมืองค่ะก็มีตลิ่งซุดเช่นเดียวกัน
บริเวณบ้านท่ากกแห่บ้านหาดคูเดือ

ที่บริเวณหาดสวนยาบ้านครูสว่าง
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเดือดร้อนของพี่น้อง
ในพื้นที่แล้วนะคะ
นี่แหละนะแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
ใช่คือตอนนี้มันใกล้ลอยกระทงแล้ว
จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ชาวบ้าน

คุณคิดดูสภาพนะถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้
ในช่วงที่ชาวบ้านเยอะไปยืนรวมตัวกัน

อาจจะมีเหตุการณ์ที่สลดเกิดขึ้นก็ได้
ใช่นะครับคุณผู้ชมนี่เป็นความเดือดร้อน

แถมให้นิดหนึ่งเรื่องของสภาพอากาศ

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรีค่ะ

คือที่สระบุรีเกิดพายุลมแรงมาก

ถล่มในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอ
ก็เลยทำให้บ้านของประชาชนได้รับความเสียหายแบบนี้นะ
บ้านหลังนี้เป็นของนางทัศนีพรมโชธอายุเจ็ดสิบสี่ปี

ก็เลยทำให้โครงหลังคาไม้แล้วก็สังกษีเนี่ย
ถูกพัดปลิวว่อนเลยนะคะหายไปครึ่งแถบแบบนี้
หายไปครึ่งหลังเลยนะคะ
แต่มันมีเรื่องเหลือเชื่อค่ะ
คุณทัศนีเล่าบอกว่าคือเขาเชื่อแบบนี้นะ
บอกว่าบ้านหลังนี้ถูกพายุงวงช้างหมุนพัดเสียหายไป
ซีกที่เสียหายไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการตั้งข้อสังเกตอะไร
แต่ซีกที่มันไม่เสียหายเขาบอกว่า
มีพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งสองพระองค์ติดอยู่
ก็เลยทำให้นี่แหละคิดว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยน่าจะทรงเป็นห่วงประสบกนิกรชาวไทย
ก็เลยทำให้ปกปักคุ้มครองให้เธอและลูกปลอดภัยแบบนี้นะคะ